กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับ ความจริงวันนี้ ผมไม่มีความจำเป็น
จะต้องมาอภิปรายอะไรมากมายถึงความล้มเหลวของ รัฐบาลนี้
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยวันนี้มันชัดเจนครับ
การบริหารงานของรัฐบาลที่ล้มเหลวทุกมิติ
โดยมีชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ

ลัมปีสกินที่ปล่อยปะละเลยเพิกเฉย
ทำงานล่าช้าไม่ทำงานเชิงลุก
วัวเกิดโรคระบาดที่ร้อยเอ็ด
ตำบลเล็กแต่ท่านไม่ได้แก้ไข
มีแต่หนังสือแจ้งว่าตามพระราชบัญญัติ
ควบคุมโรคสัตว์ไม่ให้เคลื่อนย้าย

เชื้อระบาดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปทั้งภาคอีสานลามภาคเหนือไปทั่วประเทศ
เสียหายไปถึงสัตว์ที่อยู่ในป่า
ไม่ว่ากระทิงหรือวัวแดงป่วยไปหมด
ความเสียหายเกินหมื่นล้าน
ตลาดนัดวัวควายปิดเป็นปี
นายฮอยตกงานหมด เดือดร้อนหมดทุกอาชีพ
เพราะการบริหารที่ล้มเหลวที่ไม่ใส่ใจ
ไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ทุ่มเท
หลังจากนั้นข้าวที่ออกมาไร้ราคากิโลห้าหกบาท
ความจนแผ่ ขยายทั่วทั้งแผ่นดิน
พืชผักต่างๆของพี่น้องที่ปลูก
ปีนี้ก็ขายไม่ได้ราคาตัดทิ้งแจกทิ้ง
ประกาศขาวเหลือกิโลละบาทผมยังไม่เคยเห็น
ยังไม่พอเกิดโรคระบาดโรคหมูซ้ำ
ก็คือโรคหมูที่ปกปิดกันนะครับจงใจ

ร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกร
ก่อนจะไปที่ไหนนะผมอยากให้ดูคลิปง่ายๆนะครับ
ของชาวบ้านคนหนึ่ง ผมขอคลิปที่หนึ่งครับ

คลิปที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นความ เดือดร้อน
ของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่เลี้ยงหมู
ร้องห่มร้องไห้ครับ เขาบอกเขารู้
ว่าตั้งแต่ปีหกสองเนี่ย เกิดโรคระบาด

ที่ทางก็ต้องค่ายใช้หนี้เข้าไป
แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยตรงถนนใหญ่มาลายแมนนะ
เพราะมันไม่เลือกอะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต

จินตนาแจ่มจำรัด เกษตรกรชาวนครปฐม
ผู้ยึดอาชีพเลี้ยงสุกรมากว่า ห้าสิบ ปี
หรืออหิวาต์แอฟริกาในสุกร
ราวปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงต้นปี สองพันห้า

ขายที่ดินใช้หนี้กว่า สี่ ล้าน
และสามีล้มป่วยด้วยอัมพฤกษ์จากความเครียด
หกสองนี้ระบาดทางเชียงใหม่เชียงรายก่อนไง แล้วถึงจะมา

รถเข้าออกก็ฉีดยาฆ่าเชื้อคือเครื่องมาฉีดเนี่ยเครื่องนี้อย่างแรง
คนกระจายหมดยันปากปากทาง
มันก็ไม่อยู่ พอพูดไม่อยู่ปุ๊บเรารู้แล้วเป็นโรคนี้มาแล้ว
ถึงแล้ว พอถึงมันก็ตาย
ครั้งแรกคือแรกตายตัวแรกพอคืนที่สองตายสองคืนที่สามตายสาม
ใช่แล้ว พอตายตัวจะม่วง
ม่วงเหมือนเหมือนเหมือนเพิร์ตเหมือนโรคเพิร์ต
หูม่วงม่วงตามตัวตามจุด

คงต้องทิ้งให้ป่าเราเราก็ต้อง
รีบทยอยขายเลยตอนนี้ถูกแพงแล้วก็ต้องรีบทยอยออก
ปัจจุบันฟาร์มของจินตนาปิดร้างมานานกว่าสองปี
จังหวัดนครปฐมที่ทยอยปิดจนหมดอำเภอ
แม้ว่าทั้งตนเองและเพื่อนเกษตรกรอยากกลับมาเลี้ยงสุกรอีกครั้ง
แต่ทว่าความกังวลเรื่องโรคระบาดยังไม่หมดไป

โอ้โหเข้ามาเขามูดน้ำตาไหลอะ

สงสารลูกเล็กที่มันตาย

ที่ทางก็ต้องค่ายใช้หนี้เข้าไป
แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยตรงถนนใหญ่มาลายแมนนะ
เพราะมันไม่เลือกอะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต

ขณะที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
กรมปศุสัตว์แถลงระบุว่า มีการสุ่มตรวจสุกรทั้งหมด
ชาวบ้านเกษตรกร หมดตัว หนี้ท่วมหัว ถูกฟ้อง
ยังดีนะครับป้าจินตนานี้มีที่ที่จะขายได้
แต่เกษตรกรอีกเกือบสองแสนราย
ไม่มีอะไรจะขายนะครับหมดเนื้อหมดตัว
ถูกฟ้องล้มละลายเรื่องในศาลเยอะแยะไปหมด
มีคนมาร้องกับพวกผมเนี่ยครับ
แต่ละคนก็ได้ยินมาหมดว่ามันเป็นความเจ็บช้ำ
จากการที่ท่าน รวมหัว จงใจ ปกปิด
จนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด
ความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชน
น้ำตาของเกษตรกรที่เกิดขึ้นทั้งแผ่นดิน
แต่ละคนสสกลับไปบ้าน ก็ได้ยินคนมาเล่า
ในพักตลอดว่า ตายแล้วแย่แล้ว

ไม่จริง แปดหมื่น รายนะครับ
เกษตรกร สองแสนหนึ่งหมื่น กว่า ราย
วันนี้ประมาณสองแสนลาย
ที่ล้มหายตายจาก
แต่รายใหญ่ เจ้าสัวผงาดขึ้น
สร้างกำไรอย่างมหาศาล
ที่จริงโรคนี้มันเกิดตั้งแต่ปีหกหนึ่ง

ในต้นเดือนกันยาหกสองนั้น
แม่น้ำลวกนะครับที่เชียงแสน
ในประเทศเพื่อนบ้านทิ้งหมูลงมานะครับ

ทั้งน้ำตาว่าหมูเขาตายเขาเดือดร้อน
ก็ฟังข่าวตลอดว่ามันเป็นอะไรกันแน่
อ้าวผมก็มารู้ว่าเอ้า ในปีหกสองเนี่ยครับ
สสพักผมเนี่ยท่านกฤษดา ตันเทิดทิศหนองคาย
ก็บอกอีสานก็ระบาดเยอะ จะทำยังไงดี
ก็เลยทำหนังสือนะฮะถึงประธานนะครับ
ก็มาขอเป็นกระทู้ถาม
แต่ท่านตอบในราชกิจจา ท่านตอบดีมากครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ย
ผมท่านกิจดาก็ไปรายงานพรรคว่าเขาตอบมาแล้ว
ตอบมาดีมากท่านตอบมาว่า
จัดให้เป็นวาระแห่งชาติโอ้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
สสพรรคผมก็เบาใจครับ

จัดเตรียมแผนความพร้อมเฝ้าระวังควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกร
ควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกร

ทั้งส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนมาตรการ
ท่านบอกมาตรการนี้ผมเบาใจครับ ท่านบอกต้องเอ็กซาเรย์เคาะประตูบ้าน
เฝ้าระวังขึ้นทะเบียนประเมินความเสี่ยงด้วยแอปพลิเคชัน Smart Plus
โอ้ทันสมัยมากครับ รู้เร็วควบคุมเร็วสงบเร็ว
ท่านบอกอย่างนี้ครับสอสอพักผมได้เอกสารมา
ก็ไปอธิบายในพักว่าไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลเขาเตรียมพร้อมเนี่ย
ระบบนี้ไม่มีระบาดหรอกแก้ไขได้เป็นเรื่องที่ดี
แต่ท่านครับ ท่านประชุมกันกี่ครั้งเป็นวาระแห่งชาติ
ท่านทำอะไรไปบ้าง ผมก็อยากดูวาระการประชุมว่า
ท่านประชุมกันกี่ครั้ง ผมทราบมาเนี่ย
ท่านประชุมกันไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่จะประชุม
เบิกเงินทั้งนั้นนะครับ ท่านเตรียมเงินจะเบิกเงินนะฮะ
จะใช้งบประมาณทั้งนั้นแหละครับ ในวาระแห่งชาติเนี่ย
วันที่ ห้า เมษายน หกสอง ท่านอธิรัฐมนตรีคนก่อนเสนอ
วันที่เก้า เมษายนหกสอง ครม.มีมติเห็นชอบรับมือเป็นวาระแห่งชาติ
ทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านรู้ไหมครับ ท่านเบิกเงินวันที่เก้าเมษาเนี่ย
ห้าสิบสาม ล้าน ยี่สิบสี่ มีนา หกสาม ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้าน
สองกุมภาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หกกรกฎาคม หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
ท่านเบิกเงินไปเก้าร้อยเก้าสิบหกล้านบาทสี่ครั้งนะครับ
แต่ทุกครั้งเนี่ยท่านบอกในนั้นนะครับ ว่ามันเป็นอหิวาแอฟริกาเพื่อป้องกัน
แต่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมาบอกผม ท่านอธิบดีมาบอกตลอดว่าเป็นโรคเพิร์ส
ท่านบอกอย่างนี้ครับ เพราะท่านบอกไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ท่านไปเบิกเงินหลวงเนี่ย
เบิกงบประมาณแผ่นดินท่านบอกเพื่อป้องกันโรคอหิวาอัฟริกา
ท่านทำไมไม่บอกว่าท่านเบิกเงินไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโรคเพลิด
ท่านทำไมไม่พูดความจริง ท่านไม่ได้โกหกแต่พวกผม
ท่านโกหกไปถึง องค์กรควบคุมโรคระบาดสัตว์
โกหกครับ แล้วมันจะทำให้ประเทศชาติเราเสียหายขนาดไหน
ผมเองนะครับ ก็ดูหนังสือข้อมูลจากกรมปศุสัตว์ครับ
ท่านบอกว่าสาเหตุแอฟริกาสุกรที่มันระบาดและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
เป็นความล้มเหลวท่านอ้างถึงประเทศจีนล้มเหลว
เวียดนามล้มเหลวลาวล้มเหลวกัมพูชาล้มเหลว
เพราะป้องกันไม่ดี สอง ไม่ทราบว่าหมูติดเชื้อ
สาม เร่งขายหมูที่ไม่รู้ว่าหมูป่วย
สี่ท่านบอกว่าปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงนะ
จะทำให้การป้องกันโรคนี้ล้มเหลว
จะทำให้เกิดปัญหากับการแก้ไขปัญหาโรคนี้
ก็หนังสือจากกรมบริษัทที่ท่านบอกว่า
แม้แต่เลือดหมูหยดเดียว
จะทำให้หมูมันตายทั้งเล้าทั้งคอกทั้งฟาร์มไม่เหลือ
ก็ท่านบอกอย่างนี้ตลอด
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับผมอยากให้ท่านฟังว่า
ใครเป็นคนปิดบังบ้าง ขอคลิปที่สองครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวครับที่ปฏิเสธการคงอยู่
รัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค่าราชการเองปฏิเสธว่าไม่มี

ผลแล็บบอกว่าไม่พบอหิวาต์แอฟริกา
คือเราไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับ

โรคในสุกรที่ตายมากมาย

ดังนั้นโลกนี้อย่างที่ท่านพูดถูก
มันทำลายระบบการเลี้ยงหมู

เพราะเขามีเงินเขาสามารถจะดูแลได้

ท่านมาตอบในสภานี่ไงครับ

ท่านรัฐมนตรีมาตอบเองว่าไม่ใช่

คนเลี้ยงหมูคุณยายจินตนาเมื่อกี้ก็ทราบ
ว่ามันไม่ใช่มันเป็นอฮิวาอัฟริกา

ถ้ามันมีวัคซีนป้องกันและยารักษา
ทำไมต้องไปทำลายหมูเขาทั้งประเทศครับ

จ่ายไปเจ็ดสิบห้าจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
หลอกลวงว่าจะจ่ายค่ากบฝัง
ถ้ากบฝังเนี่ยมันไม่ถูกวิธีด้วยซ้ำไปนะครับ
ผมก็เห็นคลิปที่ท่านไปถ่ายไม่อยากเอามาเผยแพร่

ในการที่ท่านใช้เงินเนี่ยงบประมาณหลายครั้งหลายหน
มีครั้งหนึ่งท่านเอาไปซื้อรถ
เพื่อทำลายซากหมูหรือรถเผาหมู

ฝังหมด รถเอาไปไว้ที่ไหนสามคันเขาว่า

เผาหมูตัวหนึ่งใช้น้ำมันห้าสิบลิตร

เงินทองประเทศนี้แทบไม่มีอยู่แล้ว

ก็ท่านใช้เงินกันอย่างนี้ครับ
อยากซื้ออะไรก็ซื้อ ซื้อแล้วมันไม่ใช้ไม่ได้

เดี๋ยวท่านตอบผมหน่อยนะท่านรัฐมนตรีท่านมาเนี่ย
อันนี้รองอธิบดีก็อยู่
ท่านดูคลิปที่สามนะครับขอคลิปที่สาม
รองอธิบดีชี้แจงให้ชัดเจนเลย
ครับก็ที่ผ่านมานะครับกรมปศุสัตว์เนี่ย
เรื่องโรคระบาดเราเรามีความเฝ้าระวังหรือเข้มงวดมาโดยตลอดนะครับ
รวมทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยในการป้องกันโรค มาโดยตลอดนะครับ
จากที่มีปรากฏสื่อในสื่อมวลชนต่างๆนะครับ
จริงกรมสัตว์ก็ได้ตรวจสอบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
หากว่าเราดำเนินการครบถ้วนแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับ
เราจะรายงานให้สื่อมวลชนทราบตามตามความจริงทุกอย่าง
เราจะไม่มีการปกปิดก็คือโรคทั่วไปแบบที่ผมบอก
ฟาร์มชาวบ้านตายหมดครับท่าน เรื่องมันมาแดงเมื่อปี หกสาม
ปีนั้นเป็นปีทองนี่ครับพวกท่านดีใจรัฐบาลดีใจ
ขายหมูออกไปได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ถึงสามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของจำนวนส่งหมูเป็น สองหมื่น กว่าล้าน
ชิ้นส่วนหมูอีกประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
แล้วก็หลายชนิดเกี่ยวกับกุงเชียงและผลิตภัณฑ์หมูทั้งหลาย
อีกหลายหมื่นล้านครับปีหนึ่งรายรายได้เข้าประเทศเป็นสามแสน
เป็นหลักแสนล้านผมเข้าใจครับ
เข้าใจว่าท่านป้องกันเพื่อให้บริษัทใหญ่มันขายได้ไง
ท่านเกรงตรงนี้ท่านเลยไม่บอกข้อเท็จจริง พอไม่บอกข้อเท็จจริงปัญหาก็เกิดขึ้นครับ
ชาวบ้านฟังท่านบอกว่าเป็นเพิร์ต พอหมูตายก็เข้าใจเป็นเพิร์ต
ไปซื้อแม่หมูมาใหม่ ไปเอาลูกหมูมาลงในฟาร์มอีก
อยู่ได้สองสามอาทิตย์ตายอีกครับ เนี่ยบางคนโทรมาหาผมเมื่อวานว่า
เสียหายรอบสองนี่สี่แสนบาท เพราะเชื่อท่านไง ท่านบินไปเชียงใหม่
ท่านดีใจท่านบอกโอ้เดี๋ยวเอาเงินมาให้อีก รัฐบาลเตรียมไว้อีกหลายร้อยล้านกู้
ถ้าเขาแนะนำให้ชาวบ้านกู้อะครับชาวบ้านเขาก็รู้ว่ากู้กู้กู้
เขาไม่ได้แบบเป็นรัฐบาลที่ชอบกู้เงินเขาไม่อยากกู้แล้วครับ
กู้แล้วไปเลี้ยงหมูหมูตายแล้วทำไงครับ เป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อน
แล้วก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะค้ำประกันเงินกู้ให้เขาเหรอ ท่านจะให้เขาล้มละลายสองครั้งสามครั้ง
อย่างนั้นเลยเหรอครับ อันนี้คือปัญหาผมถึงบอกว่า
พวกท่านเนี่ยรู้ รู้กันหมดครับเพราะรู้ว่าขายหมูดี
ขายหมูออกไปได้ส่งออกได้ ทั้งหมูเป็นหมูซีกและชิ้นส่วนหมูทั้งหลาย
ท่านขายได้ครับ ใครได้นะครับประโยชน์เรื่องนี้
มันปกปิดแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้นะครับการปกปิด
ปกปิดนั้นผู้บริโภคแบกค่าใช้จ่ายนะครับในด้านอาหารโปรตีน
พอหมูขึ้นอย่างอื่นขึ้นตามหมดทุกอย่าง แต่คนเลี้ยงหมูเจ๊งครับ
รัฐบาลนี้ทำลายประเทศและเกษตรกรไทย
เท่าที่เคยเห็นเป้าหมายท่านเคยพูดนะครับ
นายกบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารของโลก
มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วท่านนายกประยุทธ์

เพราะท่านไปปกปิดเรื่องนี้นะครับ
โกหกไปทั้งทวีปเอเชีย
โกหกไปหลายหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคระบาด
ก็การโกหกเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจไหม
ผมสงสัยท่านอะ
บอกว่าเป็นไอวาอัฟริกา
ท่านทำไมไม่บอกไปเอาไปแก้ไขโรคเพิร์ตล่ะครับ

ทำไมต้องประโกหกคนทั้งโลก

อธิบดีเคยให้สัมภาษณ์นี่ บอกว่า
ผมได้อีกสิบนาทีครับท่านประธานครับ
เคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าบอกความจริงไป
ว่าเป็นโรคอหิวาอัฟริกา
เราจะส่งออกหมูไม่ได้ถึงปีเจ็ดสามมันจริงเหรอครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับท่านถึงได้ปกปิด
ถ้าวันนั้นท่านบอกความจริง
เกษตรกรที่รู้ว่าโรคนี้มันระบาดมาแล้ว
เหมือนกับทุกคนที่ทราบ ถ้ารัฐบาลนี้พูดความจริงกับประชาชน
มันจะเป็นอะไรครับ เขาจะได้เตรียมตัว
ไม่ให้คนอื่นเข้ามาในฟาร์มหมูตัวเอง
การที่เอารถมาจับหมูก็ต้องไปจอดข้างนอก
ไม่ให้เข้ามาเพราะมันจะติดเชื้อ
คนที่เลี้ยงหมูวันนี้ฟาร์มเปิดที่เขารอดก็มีนะครับ
คนเลี้ยงหมูไม่ออกไปไหนขากลับเข้ามาต้องฆ่าเชื้อทั้งคน
และอุปกรณ์ทั้งหมด ฟาร์มหมูเขาก็รอด
แต่ท่านบอกเป็นเพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดแม้แต่ในสภา
รัฐมนตรีก็มาบอกเป็นเพิร์ตผมก็ไม่เข้าใจ
จนกระทั่งวันที่เจ็ดธันวานะครับ
ในขณะตอนนั้นก่อนวันที่เจ็ดธันวาเนี่ย พวกผมก็ออกมาพูดนะครับ
สื่อก็สัมภาษณ์ปรากฏต้องกราบขอบคุณสื่อมวลชนทั้งประเทศ
ไปดูฟาร์มหมูเห็นหมดนะครับ
ฟาร์มเฮียนั้นเฮียนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ป่วยเป็นโรค
ทั้งที่ฝังที่ใส่โอ่งเก็บน้ำไว้ก็มี
ทิ้งระเกะระกะเขาก็บอกเป็น เอ เอฟ เอส หมด
มาในสภาท่านก็ยังตอบว่าเป็นเพิร์ต
จนกระทั่งภาคีเครือข่ายสัตวแพทย์ สิบสี่
มหาวิทยาลัยเขาลงลงนามร่วมกันครับทนไม่ได้
ทำหนังสือถึงอธิบดี กรมปศุสัตว์
สื่อมวลชนไปจี้ถามท่านท่านบอก ผมยังไม่ได้รับหนังสือครับ
เอกสารไปไหนไม่รู้เขาก็บอกนี่มีเลขรับเลขส่ง
ท่านก็บอกจะตั้งกรรมการสอบสวน

ผมยังสงสัยครับและนอกจากนั้นยังมีหนังสือจาก
เกษตรกรโดยเฉพาะ สหกรณ์ชาวสหกรณ์จังหวัดชลบุรี
สี่ฉบับครับอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านดู
ท่านนายกได้รับไหม แสดงว่าหนังสือพวกนี้เวลาส่งหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย
ขบวนการหมูเนี่ย มันมีคนมีอำนาจมากเหรอครับ
มีผลประโยชน์มากมายหรือไงครับ หนังสือมันถึงหายหมดอะ
ท่านถึงไม่ได้รับ ท่านถึงไม่รู้ สุดท้ายสื่อจี้มากๆ
พรรคเพื่อไทยรบจะไม่ไหวนะครับ เพราะทั้งอธิบดีทั้งรัฐมนตรีตอบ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
ออกทุกช่องทุกข่าวทุกรายการทุกหนังสือพิมพ์ทุกอย่าง
เฉลยมาหมดว่าเป็นโรคอฮิวาอัฟริกา
โดนกดดันหนัก อธิบดีถึงอ้อมแอ้ม
สั่งให้คนไปตรวจ ตรวจไหนครับ ไม่ได้ตรวจฟาร์มหมู
ไปตรวจที่โรงฆ่าสัตว์ สองสามร้อยตัวอย่างบอกเจอ
ตัวอย่างหนึ่ง เงียบๆนิดเดียว เป็นไงครับ
สุดท้ายมายอมรับว่าหนึ่งตัวอย่าง
เอาพออยู่ได้ไปอีกสิบกว่าวันบอกระบาดไปสิบแปดจังหวัดแล้ว
มันไปไวขนาดนั้นนะครับ ท่านรายงานกันมาโดยตลอด
ผมเห็นรายงานของทุกที่นะครับรายงานที่หมูตายเนี่ย
ถ้าไปดูสิหนังสือของกรมปศุสัตว์
มีไหมรายงานเรื่องเติร์ดอีกไม่มีละ มันหายไปได้ยังไง
พอ เอ เอส มาพืชหาย ก็แสดงว่าข้อที่จริงมันมี
พวกท่านก็ภูมิใจนักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมูลง
ท่านรู้ไหมช่วงปีหกสามเนี่ยหมูขายดี
พอปีหกสี่หมูเป็นโรค ทั้งเป็นโรคไม่เป็นโรค
พอรู้ว่าโรคระบาด ฆ่าหมูแช่ห้องเย็นไว้ไงครับ
แต่ท่านไม่รู้ดิ สุดท้าย ในในขับเฮาใช่ไหม
เขาบอกไปดูที่หมูมีหลายแสนกิโลผมบอกไม่ใช่มันหลายล้าน
เจอเท่าไหร่ยี่สิบห้าล้านกิโล ทำไมรู้อะ
มีทั้งหมูที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคนะครับยี่สิบห้าล้านกิโลน่ะ
ความจริงมันมีมากกว่านั้นอีก ในห้องเย็นที่เก็บพืชผักผลไม้
เนี่ยกรมปศุสัตว์บอกเนี่ยเอกสารผมฟังท่านน่ะ
บอกว่าถ้าแช่ห้องแช่แข็งเนี่ยอยู่ได้พันวัน
อยู่ในพันวันนะครับสามปีกว่านะถ้าอยู่ในตู้เย็นเฉยเนี่ย
อยู่ได้ ประมาณสามร้อยวัน เนี่ยครับ ท่านก็บอกอย่างนี้
แต่ไปไว้ในห้องเย็นแถวนั้นผมถามว่าวันนี้
เอาหมูไปขายทั่วประเทศไอ้หมูชายแดนตายหมด
จังหวัดเล็กน้อยตายหมดต่างจังหวัดตาย
ส่งหมูออกไปเนี่ยไม่ได้ตรวจโรค ถ้าตรวจโรคมันไม่ระบาดอย่างนี้
บางฟาร์มเขาบอกผมว่าท่านนายกฟังนะ ตายจนฆ่าไม่ทันทำไง
เอาไปบดให้ปลาปลาดุกกิน ปลาดุกกินปลาติดโรคอะ
คนเอาปลาดุกไปกินก็ติดโรคอีกระบาดไปทั่ว
เนี่ยปกปิดจะทำให้โรคระบาดเนี่ยท่านรับผิดชอบกันยังไงบ้างเนี่ย
มันไม่ได้เสียหายแค่หลักแสนล้านนะครับ
ในกรมปศุสัตว์ประเมินไว้ว่าแสนห้าหมื่นล้านถ้าโรคนี้ระบาด
แต่ในความเป็นจริง หลังจากโรคนี้ระบาดแล้วเนี่ย
ปัญหาที่ตามมาฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยที่ปิดตัวไปเนี่ย
มันมากกว่านั้น ท่านคิดดูนะครับ
ถ้าเสียหายไปสองแสนฟาร์มขนาดเล็ก
ครอบครัวหนึ่งมีห้าคน คนตกงานเป็นล้าน
เพราะความปกปิดนี่แหละครับทำไมท่านต้องปกปิด
มันมีอะไรกันเหรอครับต้องปกปิดอะ
สาบานได้ไหมว่าไม่รู้จริงว่าเป็นโรคอหิวาแอฟริกา
กล้าสาบานกันไหมไปวัดพระแก้วกันไหม
โกหกหลอกลวงปกปิดซ่อนเล้น เพื่อประโยชน์ของใคร
ใครได้ตังค์บ้าง พูดนี่มันพูดได้
นี่แหละครับเขาเรียกว่าการทุจริตทางนโยบาย
รู้เห็นเป็นใจ ปิดบังซ่อนเล้นจงใจ
ผมยังสงสัยว่าทำผิดกฎหมายไหมเนี่ย

แต่ท่านเบิกเงินในนามของไอวาอัฟริกา
มันเข้าหนึ่งห้าเจ็ดไหมเนี่ย นักกฎหมายฟังหน่อยได้ดูเนี่ยดูได้มันทำอะไรกันเนี่ย
มันน่า เศร้าใจนะครับ ถ้าผู้บริหารประเทศพวกนี้ไม่พูดความจริง
ผมไม่แน่ใจผมก็ว่านายกไม่น่าไปยุ่งกับเงินหมูเนี่ยมันน้อยเกินไปอะ
ไม่เท่าไหร่แต่ใครได้เนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมบอกให้ฟัง
ท่านไปตรวจสอบกันเองนะครับ ท่านนายกท่านอยู่ที่นี่ท่านฟังนะ
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นท่านเนี่ย ผมจะสั่งให้ตรวจสอบฟาร์มหมูต่างๆทั่วประเทศ
โดยให้ อาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนด้านสัตวแพทย์ไปตรวจสอบ ขุดซากหมูว่ามันจริงหรือมันเท็จ
เอาจริงเอาจังหาคนผิดมาลงโทษเนี่ย

ถ้าใครอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านหนึ่งห้าหนึ่งอะ
ท่านต้องทำตรวจสอบสิ
ใครมันโกหกท่าน หลอกท่าน ให้นั่งหัวโต๊ะแล้วเบิกเงินออกไป
ใครมันได้ประโยชน์สอบสวนสิครับ
เอาจริงเอาจังเมื่อกี้ท่านก็ผมก็ดีใจท่านบอกว่าท่านไม่ชอบการทุจริต
ผมก็ฟังมาหลายคนก็ท่านทำอย่างนั้นจริง
ท่านซื่อสัตย์ แต่คนอื่นผมไม่รู้ เขาเล่ากันอย่างนั้น
ท่านก็ตั้งกรรมการแค่ท่านสั่งให้ตรวจสอบ
เอาภาคีสิบสี่ภาคีครับตรวจสอบภายในเจ็ดวันท่านรู้เลย
ว่าสิ่งที่เกิดกับประเทศนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากการจงใจ ร่วมกันปกปิด โรคระบาด
ปกปิดยังไม่พอหลอกไปว่าเป็นโรคอื่นอีก
ในรัฐบาลนี้ในประเทศนี้
ผมก็เหนื่อยกับท่านนะเห็นปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างท่านนายก
สงสารท่านอยู่ครับ หมูก็จะมากัดท่านอีกเนี่ย
ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ
ท่านไปช่วยผมลงมติวันเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ